อาจจะเป็นญาติพี่ก็ได้ครับ
นี่แหละฮะเสียงวอก็ดังเสียงวอก็ออกนะฮะออกลำโพงเลย
คุณพี่หลบหน่อยครับแล้วก็จริงบางจังหวะซ้ายเนี่ยค่ะ
หลบได้นะ เออแต่ไม่หลบสักทีฮะ ใช่ค่ะ โอ้ยแล้วคลิปนี้คุณคือ
ทางประธานมูลนิธิสยามร่วมใจปู่อิน อำเภอร่อนพิบูลที่นครศรีธรรมราช ครับ
คุณปียพงศ์สุขชนะเนี่ย เอามาโพสต์ไว้ ครับ
เอามาโพสต์เพื่อจะชี้แจงอะไรรู้ไหมคุณ
คือคลิปนี้ทางผู้ช่วยพยาบาลคนหนึ่งเนี่ย
เอาไปโพสต์ไว้ก่อน ในเพจ เฟซบุ๊ก ของตัวเธอเองนะฮะ ใช่
เธอบอกว่าเธอขับรถยนต์คันสีเขียวคันนี้แต่มีรถพยาบาลรถฉุกเฉินมาเปิดไซเลน
ขับจ่อตูด เขียนข้อความไว้แบบนี้ อืม
ฝากถึงรถมูลที่สยามรวมใจนะครับเวลาขอทางให้เวลาคันหน้าเขาบ้าง
ดูรถทางซ้ายมือบ้างนะคะไม่ใช่คิดแต่จะจ่อตูดอย่างเดียวค่ะ
คิดถึงความปลอดภัยของคนอื่นเขาบ้างค่ะไม่ใช่เอาแต่ความสะดวกของตัวเองค่ะ
ถึงน้องจะรีบแค่ไหนอะไรนะ ด่วน แค่ ไหน ถึงจะ รีบแค่ ไหนด่วนแค่ไหน
แต่ คิดถึงความ ปลอดภัย ของคนอื่นด้วยนะคะ อันนี้คือการต่อว่ารถกู้ชีพเมื่อกี้คิดถึงความปลอดภัยคนอื่นด้วยโอ้โฮ
ใช่ค่ะแต่เอาจริงนะพอเขาโพสต์ไปปั๊บมันกลายเป็นประเด็นดราม่า
ตีกลับเธอเลยแหละ คนไปแบบไปทัวร์ลงเธอเลยอะว่าเฮ้ย
คือคุณเป็นผู้ช่วยพยาบาลคุณเข้าใจการทำงานของกู้ชีพกู้ภัยหรือเปล่า
และอีกอย่างรถคุณก็หลบได้หลบซ้ายก็หลบได้แต่ว่าเอ๊ะทำไมคุณไปดราม่า
คุณไปต่อว่าไปตำหนิรถกู้ชีพกู้ภัยเขา ใช่ค่ะและประเด็นนี้จริง
มันมีประเด็นต่อเนื่องด้วยนะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
แต่พอมันมีการโพสต์แบบนี้แล้วเนี่ยเมื่อกี้ไงอย่างที่บอกว่า
คุณปิยพงศ์สุขชนะประธานมูลนิธิสยามร่วมใจปู่อินเนี่ย
เอาหลักฐานมาชี้แจงเลยเอาคลิปในมุมฝั่งรถกู้ชีพกู้ภัยเนี่ย
มาให้ดูบอกว่านี่ไงคือรีบเดินทางไปรับผู้ป่วยจริง
แล้วเนี่ยดูพฤติกรรมการขับรถสีเขียวของคุณสิมีเจตนาไม่ให้ความร่วมมือใช่ไหม
แล้วที่มันน่าเสียใจคุณเนี่ยภาพนี้อันนี้คือมีผู้ป่วย
เป็นผู้ป่วยระดับสีแดงเลยนะคะ ปรากฏว่าไงรู้ไหมใช่ฮะ
ผู้ป่วยเนี่ยหัวใจหยุดเต้น นี่ช่วยเหลือเท่าไหร่ก็ไม่สามารถกู้ชีวิตคืนมาได้นะ

คือรถกู้ภัยของทางมูลที่สยามรวมใจปู่อินเนี่ย เมื่อกี้นะกำลังจะขับไปรับผู้ป่วยรายนี้ ค่ะ
แล้วก็เจอรถเขียวขวางหน้าจนกระทั่งไปรับผู้ป่วยมาได้และกำลังจะนำส่งโรงพยาบาล
ผู้ป่วยเสียชีวิตจ้ะ ส่วนหนึ่งมันเกิดจากตรงนี้หรือเปล่านะ
เพราะรถเขียวขวางหน้าเลยทำให้รถกู้ชีพเขาไปรับผู้ป่วยได้ช้า
แล้วพอเห็นแบบนี้เนี่ยนะนักข่าวของเราต้องไปถามถามคนที่ขับรถฉุกเฉินเนี่ยคุณแบงค์
คุณแบงค์ทรงเกียรติศรีขวัญช่วยนะเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะ
เมื่อวานนี้ตอนประมาณบ่ายสามผมก็ไปรับผู้ป่วยหมดสติแหละอยู่ที่หมู่แปดที่อำเภอทุ่งสง
ผมมารีบเปิดไซเรนเลยคุณผู้ชมจะเห็นคือเมื่อกี้เขาพยายามกดเปลี่ยนเสียงไซเรนอยู่ตลอดเวลา
เพราะว่าแต่ละเสียงมันมีความหมายที่แตกต่างกันนะว่าอันไหนมันฉุกเฉิน
แล้วพูดผ่านเครื่องขยายเสียงแล้วแต่ทำไมรถคันหน้าไม่หลบเลยซ้ายก็ไม่ชิด
ทีนี้ตัดสินใจคุณแบงค์เนี่ยหลบเองหลบเองเพื่อไปรับผู้ป่วยให้ทันนะคะเดี๋ยวลองฟังคุณแบงค์เล่าหน่อยนะ ผมไม่รู้ว่าเขาตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะครับแต่เขาขับเลนขวาเลยนะครับแล้วก็ช้าด้วย ผมพยายามใช้เสียงไซเรนนะครับ
เตือนให้เขาหลีกทางให้นะครับ แต่เหมือนเขา ไม่หลีกนะครับ ผมก็เลยมี พูดขอทางอีกทีหนึ่งผ่านทางไมค์นะครับ แล้วก็ ก็ยังไม่หลบนะครับ ผมก็เลยต้องหลบซ้ายเองนะครับ สุดท้ายแล้วก็เราได้ไปช่วยเหลือผู้ป่วย
แต่ก็ต้องแสดงความเสียใจกับญาติด้วยนะครับผู้ป่วยก็เราช่วยไว้ได้เต็มที่แล้วนะครับ
แต่ผู้ป่วยเสียชีวิตนะครับ
เขาบอกว่าอยากให้เข้าใจไอ้ที่ดราม่ากันในโซเชียลเนี่ยอยากให้เข้าใจพวกผมบ้าง
คุณแต่เอาจริงคือในมุมฝั่งผู้ช่วยพยาบาลมีไปตอบคอมเมนต์แต่เหมือนกับ
เขารู้แล้วนะว่าผู้ป่วยเสียชีวิตแต่เขาตอบคอมเมนต์เหมือนกับแบบเอ๊ะมันเป็นเพราะฉันเหรอ
เหรอโอ้ตายตายตายตายตาย
ลักษณะการตอบแบบนั้นนะคะแล้วมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะนี่ทำไมเขาถึงคิดแบบนี้
แต่เรื่องของความเร็วนะเอาจริงคุณผู้ชม
การที่จะใช้ความเร็วในการไปรับผู้ป่วยฉุกเฉิน

ก็บอกแบบนี้เรื่องของความเร็วมันมีหลายระดับ
ใช่ค่ะเพราะว่าผู้ป่วยจริงเราก็จะรู้กันอยู่

สีแดงนี่คือเป็นผู้ป่วยแบบฉุกเฉินสุดเลย
แล้วการที่จะใช้ความเร็วแต่ละผู้ป่วยแต่ละสี

การจะไปจี้ท้ายจี้อะไรมันก็แตกต่างกัน

ครั้งนี้ผมขับเร็วหน่อยเพราะว่าผมต้องไปรับผู้ป่วยสีแดง

ดังนั้นก็ขอความร่วมมือผู้ใช้รถใช้ถนนนี่แหละ

ขอขอให้ช่วยหลบให้ช่วยหลีกทางกันหน่อย
เอาจริงดิฉันเคยมีโอกาสคือพาญาติขึ้นรถฉุกเฉินนะคุณ

บอกว่าเสียงไซเลนแต่ละเสียงมันแตกต่างกัน

แล้วบางทีการที่รถกู้ชีพหลบ
มันทำให้ข้างหลังบางทีถ้าเกิดมีผู้ป่วยฉุกเฉิน
เขาอาจจะแบบเซเวียงหรือว่าแบบตกจากเตียงได้ค่ะ
ผู้ช่วยพยาบาลเอาไปโพสต์นะฮะ
ดราม่าตีกลับเลย
เมื่อทางมูลิธิเขาเอาคลิปมาชี้แจงเนี่ยนะ